เรื่องของการเตือนภัยแล้วก็อบพยพผู้คนในครั้งนี้เนี่ย

ใช่ค่ะมีการเตือนภัยกันล่วงหน้า
มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของศูนย์อพยพ

คือจริงแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ที่เขาวิเคราะห์เรื่องของพายุ

แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีการเตือนภัยออกมา
เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าจะเข้ามาบ้านเราขนาดไหน
แต่พอเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเตรียมแบบเบา
ก็เตรียมกันเป็นระยะระยะจนรู้ว่าเข้ามาแน่

ไปเจอลมหนาวแล้วมันก็ไปพักอยู่ไง
แต่ช่วงพักมันก็สะสมพลังงานไปด้วย

ทีนี้คนที่เขาอยู่ที่นครศรีธรรมราช

แต่ทีนี้เนี่ยมีคุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังใบเตยอาสยาม
เธอก็โพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้ติดต่อแม่ไม่ได้

หลังจากที่พายุปลาบึกซัดพัดถล่มขึ้นมาทางฝั่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ
โดยนี่ฮะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
นี่เป็นภาพบทสนทนาจากข้อความทางไลน์
นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังใบเตยอาสยาม
ได้คุยกับคุณแม่แล้วเธอก็เปิดเผยให้เห็น
บอกว่าแม่เนี่ยพักอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในบทสนทนาคุณแม่ได้บอกเล่าเหตุการณ์จากพายุปลาบึก
ที่เริ่มส่งผลกระทบกับอาคารบ้านเรือนแถวนั้น
มีข้อความที่เล่าว่าเหตุการณ์แรงขึ้นเรื่อยน่ากลัวมาก
แม่อยู่ที่ร้านตอนนี้ไฟดับแบตจะหมดแล้ว
ประโยคสนทนาสุดท้ายเนี่ยแม่บอกว่าแรงมาก
ไม่เคยเจอเลยนี่นะ ตอนบ่ายโมงยี่สิบหกนาทีเนี่ยคุณเขียนมาสอน
แล้วใบเตยก็บอกว่าอะไรอะกลับบ้านสิ
อยู่ทำไมที่ร้านเนี่ยคงจะเป็นห่วงแม่ว่าทำไมไม่รีบกลับบ้าน
ก็ดูแล้วก็คือแม่อ่านแล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยติดต่อไม่ได้สัญญาณโทรศัพท์ขาดหายไป
คุณใบเตยก็ไม่สบายใจ แม่บอกว่าแบตจะหมด
คือคุณใบเตยเนี่ยได้โพสต์ภาพบทสนทนานี้แล้วก็บอกว่า
ล่าสุดไม่สามารถติดต่อคุณแม่ได้ก็ได้แต่ภาวนาขอให้คุณแม่ปลอดภัย
ขอให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของใบเตยอาสยามนะครับ
ทราบว่าณล่าสุดณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ยังไม่สามารถติดต่อคุณแม่ได้นะฮะ
ใบเตยบอกว่าคาดว่าแม่แบตโทรศัพท์มือถือคงจะหมดนะครับ
แล้วก็คงไปอยู่ในที่สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่มีนะ
ใบเตยและครอบครัวก็กังวลมาก
ตอนนี้พยายามเร่งติดต่อครอบครัวที่นครศรีธรรมราช
คาดว่าแม่เนี่ยคงไปอยู่ที่ศูนย์หลบภัย

แต่ว่าณขณะนี้ยังติดต่อไม่ได้ ค่ะ